ผืนย่าชุ่มฉ่ำเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ
ก็ทำให้พื้นดินแห่งนี้อุดมสมบูรณ์สดชื่นดีจริงๆเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
จะมาเก็บเห็ดค่ะเห็ดช่วงนี้ชุมเหลือเกินจะเอาไปทำซุปนะคะ
แต่จะเป็นเห็ดแบบไหนต้องดูอีกทีเหมือนกันส่วนสภาพอากาศเป็นยังไงก็คงต้องเช็ค
ดูกันทุกวันค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน
เฝ้าระวังคลื่นลมแรงรวมถึงฝนตกหนักถึงหนักมาก

ปัจจัยอะไรแล้วมีพื้นที่ไหนจะมีความเสี่ยงกันบ้าง
ช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูมีกำลังแรงมากขึ้น
จึงส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักแล้วก็คลื่นสูงโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
ดังนั้นก็แนะนำแล้วก็ย้ำเตือนชาวเรือนิดนึงนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้หรือว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งออกเรือไปไหนดีกว่า
เพราะสังเกตนะคะคลื่นค่อนข้างสูงเลยถ้าสังเกตสีม่วงแบบนี้น่าจะราวสักสามเมตรได้ค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นสภาพอากาศเป็นอย่างไรจะร้อนจะหนาวจะฝนแค่ไหนตรวจสอบกันหน่อยนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะช่วงนี้กลางวันอากาศร้อนแดดดีค่ะ
แต่ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะ
แนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงพื้นที่โล่งแจ้งโดยเฉพาะช่วงเที่ยงถึงบ่ายสาม
แล้วก็งดการเผาทุกชนิดด้วยนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
นั้นแดดดีกลางวันร้อนจัดมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็ต้องสวมเสื้อผ้าให้สบายไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดีค่ะ
ส่วนทะเลภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ตกหนักฝั่งอันดามันร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งด้วยสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
อาจจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทาง
แล้วก็วางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องถ้าคนไหนจะไปเก็บเห็ดในป่า
บอกเลยว่าต้องระมัดระวังให้ดีค่ะเพราะบางทีเห็ดสวยเห็ดงามเนี่ย
มันอาจจะทำให้เกิดเหตุพิษก็ได้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
อันนี้ย้ำเตือนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะแต่ใดก็แล้วแต่ค่ะ
ถ้าฝนตกลงมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่เราจะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
เพราะว่าช่วงเดือนหน้าอาจจะมีฝนทิ้งช่วงกันด้วยค่ะส่วนตอนนี้เห็ดมีมากมายเลยค่ะ
สโนไวท์ขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย อีสานบ้านเฮารสเด็ด ไผอยากกินเห็ด